ซิ่งรถบรรทุกแหกด่านข้ามสามจังหวัด โอ้โห
เหตุก็คือเมายาบ้านี่แหละไปขโมยรถบรรทุก
ขับผ่านมาตำรวจตั้งด่านแล้วนะ อ่า
เอารถเนี่ยมาขวางไว้ เขาไม่ยอมอะเขาขับแหกไปเลยฮะ ค่ะ

ซ้ายเลยซ้ายเลย ข้างหน้าดักเลยข้างหน้าดักเลยข้างหน้าดักเลย ซ้อนเลยขึ้นนี่แน่เลยเกาะกลางแน่เลย
ดักเลยข้างหน้าดัก ขึ้นเกาะกลาง กูว่าแล้ว
โคตรสุด สุดจริง ยิงยางครับ ยิงยางอย่างเงี้ย จอดเลยเอา
หินขว้างเลย เออ ลงลงเอาเนี่ยเออเอาเลยไอ้ต้นต้นเอา ต้นเอาต้น

เลยจอดเลยไม่จอดเจ็บนะเฮ้ยแหวกไปเฉยเลยนั่น
โอ้โหสู้สุดใจจริงวันนี้

ขนาดเอารถมาปิดถนนแล้วนะ

คุณผู้ชมปลาใส่กระจกรถอะ ก็ยังหยุดไม่ ได้ครับ โอ้โ ฮ
สุดท้ายนี่มาจนมุมเพราะว่า
มีการประสานเอารถบรรทุกอ้อยฮะ

โอ้โหนี่ขับมาร้อยกิโลเมตรคุณผู้ชม

คลิปนี้คนที่ถ่ายคือเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
พ่งไลท์สิบหกนะครับจุดสีเทพเพชรบูรณ์

ช่วยกันติดตามรถบรรทุกคันนี้ที่ถูกขโมยมาครับ
เป็นรถบรรทุกอีซูซูสีขาว
คนร้ายเข้าขโมยมาจากจังหวัดลบบุรีนะ
จะมุ่งหน้าไปเข้าอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์ครับ
แต่ระหว่างทางเนี่ยเปลี่ยนใจฮะคนร้ายเปลี่ยนใจวกรถกลับ
มุ่งหน้าไปอำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีแทน
ตำรวจสพชัยบาดานก็เลยใช้รถบรรทุกสามคัน
ทีแรกนะใช้สามคันเนี่ยจอดขวางถนนไว้ก่อน
คนร้ายยังหลบหนีไปได้เลี่ยงไปได้
ทีนี้ข้ามมาจังหวัดนครราชศรีมาสพหินดาดครับ
ตำรวจต้องปิดเส้นทางอีกรอบหนึ่งแต่มันเป็นถนนสี่เลนครับ
คนร้ายไม่ยอมขับข้ามเกาะกลางนี่จังหวะนี้ข้ามเกาะกลางไปแล้วฮะ
มุ่งหน้าไปอำเภอด่านขุนทศ จนคนร้ายขับมาถึงอำเภอศรีคิ้ว
ตำรวจใช้รถบรรทุกอ้อยแล้ว ขนมาเป็นสิบคัน
ทีนี้เอาดูสิจะหนียังไง ไม่รอดครับ ไม่รอด
จนมุมฮะสรุป ร้อยกิโลเมตรสามจังหวัดแปดอำเภอฮะ
โอ้โหวุ่นวายกันไปหมดเลย เหตุการณ์นี้มีรถตำรวจ
ถูกชนเสียหายไปสองคันด้วยนะครับแต่เคราะห์ดีไม่มีคนบาดเจ็บนี่
คนร้ายโดนกดตัวลงไปกับพื้นแล้วฮะ ทราบชื่อก็คือนายเทิดพงษ์พรหมงาม
อายุยี่สิบห้าปีเท่านั้น ลงมาจากรถบรรทุกเลยถูกคุมตัวลงมา
สภาพนี่เมาแอครับ แต่ไม่ได้เมาแอจากเหล้าอะสิจากยาบ้า เออ นั่น
แล้วพูดจาก็วกไปวนมาครับไปค้นในรถเจอยาบ้าหนึ่งเม็ดด้วยครับ

เห็นรถบรรทุกจอดอยู่ในไซส์งาน
เสียบกุญแจไว้ด้วยก็เลยขับออกมาซะเลย
หวังว่าจะเอารถบรรทุกไปขายครับ
แล้วก็จะเอาเงินมาใช้จ่ายแล้วก็ซื้อยาบ้านี่แหละ
เรื่องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

แล้วก็เป็นผู้ขับขี่รถและเสพยาเสพติด
ส่วนข้อหาอื่นที่ผู้ต้องหาขับรถไปเฉียวชนผู้อื่นเนี่ย
ตำรวจบอกรถคนไหนนะได้รับความเสียหาย
ไปแจ้งความดำเนินคดีได้ในสภพื้นที่เกิดเหตุได้เลยนะครับ

โหหนีสามจังหวัดเลยอะค่ะ ค่ะเออ